ลงใต้ไปสงขลาหน่อยครับคุณผู้ชมครับ ไฟไหม้โรงไฟฟ้าจะนะฮะ
เมื่อช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมา รถดับเพลิงต้องระดมเข้าไปเป็นสิบคันครับ
แล้วไปใช้เวลาเนี่ยฮะตรงนี้ที่ไฟไหม้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เหตุไฟไหม้เกิดขึ้นเมื่อช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ที่โรงไฟฟ้าจนะตั้งอยู่ในพื้นที่ตะบนคลองเปีย
อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
ควันสีดำนะครับพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
ซึ่งสามารถอยู่ไกลก็มองเห็นได้ฮะ

หลังจากรับแจ้งเหตุสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลา

แล้วก็รถดับเพลิงจากเทศบาลตะบนจนะเทศบาลตะบนบ้านนา

ช่วยกันฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง

ตรงนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์คูลิ่งครับ
หรือว่าระบบหล่อเย็นห้าลูก
ถูกไฟไหม้เสียหายนะครับ
ที่บริเวณโรงไฟฟ้าโรงที่หนึ่ง
ต่อมานายประเสริฐศักดิ์ เชิงชวโนนะครับ
ท่านรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์การไฟฟ้า
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.
ในฐานะโฆษกกฟผ.เปิดเผยว่า
เหตุไฟไหม้โรงงานไฟฟ้าจะนะชุดที่หนึ่ง
กฟผได้ขอกำลังสนับสนุนจาก
ฝ่ายปกครองอำเภอจนะปภสาขาเทพา

เพื่อช่วยเหลือและควบคุมสถานการณ์

ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ขณะนี้สามารถระงับเหตุการณ์ได้แล้วนะครับ

ไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ไฟฟ้า
ของประชาชนและชุมชนโดยรอบ
ส่วนสาเหตุนั้นนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ